ต่อเนื่องกันที่เรื่องของสภาพอากาศนะคะมาตรวจสอบกันหน่อย
ว่าต้องมีการเฝ้าระวังเรื่องของพายุฤดูร้อนไปอีกกี่พื้นที่อีกนานแค่ไหน
แล้วก็อากาศยังร้อนอยู่ในหลายพื้นที่นะคะคุณคุปตนันค่ะ
ถูกต้องครับพายุตอนนี้มีการประกาศเตือนแล้วนะครับ
หลายพื้นที่ต้องระวังนอกจากพายุฤดูร้อน
พายุไซโครนตอนนี้ก็น่าจับตามองเหมือนกันว่ามีโอกาสที่จะก่อตัวขึ้น
นอกจากในไทยตอนนี้หลายประเทศก็มีพายุเกิดขึ้น
ทอนาโดถล่มหลายพื้นที่เลยทีเดียวโดยเฉพาะโคโรนาโด
หลังจากพายุลูกดังกล่าวที่เห็นเมื่อสักครู่นี้

อันนี้เป็นพายุที่เกิดขึ้นกลางทะเลทราย
ปกติพายุเนี่ยนะครับปกติจะก่อตัวแล้วก็ทอดลำงวงจากท้องฟ้าลงมาด้านล่าง
แต่อันนี้เป็นพายุเป็นลมที่มีความรุนแรงแต่ว่าพุ่งมาจากทราย

นี่แหละครับเป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
โดยข้อมูลคลิปวิดีโอนี้

สื่อต่างประเทศได้มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอดังกล่าว
จะทำให้ผู้คนเนี่ยนะครับก็งงเหมือนกันว่าสรุปลมที่พุ่งขึ้นมาเนี่ยนะครับ
พุ่งมาจากสาเหตุอะไรตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะหาสาเหตุได้นะครับ
โดยภาพเหตุการณ์ดังกล่าวนั้น เชื่อว่าอยู่ในประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับเป็นภาพเหตุการณ์ที่ขณะ
ที่คนงานได้พยายามใช้รถแท็กเตอร์ตักทรายเพื่อจะกลบหลุมดังกล่าว
อีกทั้งยังมีคนงานบางคนโยนผ้าเพื่อหวังจะคลุมหลุมให้แคบลง
แต่ก็ไม่สามารถให้จะหยุดยั้งความรุนแรงของกระแสลมที่พุ่งออกมาจากหลุมได้
นี่นะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็หลายคนให้ความสนใจเหมือนกัน เดี๋ยวมีคำตอบแล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้กับทุกคนได้ รับทราบกันว่าสรุปแล้วสาเหตุมันเกิดจากอะไรค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อเรื่องของสภาพอากาศอย่างที่บอกไป
จากพายุฤดูร้อนแล้วพายุไซโครน
มีผลกระทบต่อเมืองไทยของเรามากน้อยแค่ไหน

อย่างที่ได้เน้นย้ำเมื่อช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับว่า
กลางสัปดาห์นี้เป็นต้นไปสถานการณ์พายุฝนฟ้าขนอง
วันนี้ยังคงมีหลายจังหวัดนะครับที่ยังคงต้องเฝ้าจับตาเรื่องของพายุฤดูร้อน
ว่าจะเป็นพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน
ภาคอีสานรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
มีจังหวัดไหนบ้างที่วันนี้เป็นพื้นที่เสี่ยงภัยเรามาติดตามกันนะครับ
เริ่มต้นที่บริเวณทางตอนบนกันก่อนนะครับ
แถวบริเวณจังหวัดอุตรดิษฐ์พิศนุโลกเพชรชบูรณ์นะครับ
อีสานหลายจังหวัดเลยทีเดียวฟังดีครับ
จังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีนครพนมขอนแก่นชัยภูมินะครับ
สกลนครนครราชศรีมาบุรีลำสุรินศรีสะเกดอุบลราชธานี
ภาคตะวันออกหลายจังหวัดเช่นเดียวกันที่ต้องระวังในวันนี้
ประกอบไปด้วยปราจีนบุรีสะแก้วชนบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราดครับ
โดยถ้าหากเราดูจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวี
อยากให้คุณผู้ชมสังเกตบริเวณที่มีพื้นที่สีเขียวนะครับ
ซึ่งเป็นบริเวณที่คาดการณ์ว่าจะเป็นบริเวณที่มีโอกาสที่จะมีฝนตกในวันนี้
จะสังเกตว่ากลุ่มฝนนั้นจะค่อยเคลื่อนตัวมาจากฝั่งตะวันออกของประเทศไทยนะครับ
แล้วก็เข้าปกกลุ่มในหลายพื้นที่ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานและบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้น่าเป็นห่วงเช่นเดียวกันนะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปก็คาดการณ์ว่าสถานการณ์ฝนโดยเฉพาะในบริเวณฝั่งอันดามันก็มีโอกาสเพิ่มมากขึ้น
โดยจากการคาดการณ์ในช่วงวันที่ สิบเอ็ด ไปจนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมเนี่ยนะครับ
การพัดสอบก็คือการที่กระแสลมสองทิศทาง

สามารถที่จะทำให้อากาศยกตัวขึ้น
ก่อตัวกลายเป็นกลุ่มเมฆฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้
ทิศทางสองทิศทางที่ว่านี้ก็คือกระแสลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับ
เข้ามาพัดสอบกับกระแสลมใต้
โดยจุดที่กระแสลมสองทิศทางจะมาพัดสอบหรือว่ามาปะทะกัน
ก็คือบริเวณตอนกลางของประเทศไทยนะครับ
ดังนั้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปไปจนถึงวันที่ สิบห้า
บริเวณตอนกลางของประเทศไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ภาคกลาง
ตะวันออกรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนั้น
ต้องระวังเพิ่มมากขึ้นนะครับ
อกจากนี้เองจากการตรวจสอบจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีของเรา
พบว่าในช่วงสุดสัปดาห์นี้น่าจับตามองเลยทีเดียวนะครับ
เรื่องของพายุฝนฟ้าขนองที่คาดการณ์ว่า
จะมีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นแน่นอนครับ

มีทั้งลูกเห็บมีทั้งลมแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้น
ปัจจัยที่จะส่งผลในช่วง สิบสาม จนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม
ก็คือเรื่องของบริเวณหย่อมความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็น
ถ้าหากเราดูจากกราฟิกตรงนี้อยากให้คุณผู้ชมสังเกต

นี่คือบริเวณอากาศหนาวหรือว่าอากาศเย็นนะครับ
สังเกตว่าตอนนี้ยังห่างไกลจากเมืองไทยของเรา

สังเกตว่าจะมีการค่อยย้อยลงมาบริเวณทางตอนล่างมากยิ่งขึ้น
ซึ่งการแผลลงมาแบบนี้เอง

มีโอกาสที่จะทำให้เกิดความรุนแรง

โดยเริ่มจากบริเวณพื้นที่ภาคอีสานก่อนนะครับ
ต่อด้วยในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางและบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
เท่านั้นยังไม่พอครับในช่วงวันที่ สิบแปด ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม
หนึ่งสถานการณ์ตอนนี้ที่หลายคนกำลังจับตามองกันอยู่ก็คือการก่อตัวของพายุหมุนเขตร้อนครับ
โดยพายุหมุนเขตร้อนที่ว่านี้จะเกาะตัวบริเวณมหาสมุทรอินเดียอ่าวเบงกอ
นะครับถ้าหากเราดูเนี่ยนะครับตรงนี้คือบริเวณดังกล่าวที่มีการคาดการณ์ไว้
ตอนนี้เองมีการจับตามองว่าจะมีการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำเกิดขึ้น
ซึ่งหย่อมความกดอากาศต่ำนี้เองมีโอกาสที่จะพัฒนากลายเป็นพายุหมุนเขตร้อนได้ต่อไปนะครับ
ซึ่งถ้าหากมีการพัฒนากลายเป็นพายุหมุนเข็ดร้อนแล้วก็จะมีการเคลื่อนที่ขึ้นไปทางตอนเหนือ
ก่อนที่จะเบนไปทางทิศตะวันออกเข้าสู่บริเวณฝั่งตะวันตกของประเทศไทย
ซึ่งก็จะมีหลายพื้นที่เลยทีเดียวถ้าหากมีพายุลูกนี้ก่อตัวขึ้นก็จะได้รับผลกระทบจากความแปรปรวนลักษณะอากาศดังกล่าว
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่เกิดขึ้นนะครับดังนั้นตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสัปดาห์หน้า
ซึ่งก็คาดการณ์ว่าเมืองของเรานั้นก็จะเริ่มเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการ
และนอกจากนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามสภาพอากาศเพิ่มเติมได้
ผ่านทางแอปพลิเคชันมายไทยรัฐ
ตอนนี้ผมคุปตันนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามสภาพประกาศเพิ่มเติมได้